ก็ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะคุณผู้ชม อ้าว
เราไม่ได้ชี้นำว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดหรือเปล่า
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของตัวตายตัวแทน
ผู้หญิงคนนี้ก็สูงอายุแล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ก็เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอาการสุดหนักเลย
เพราะว่ามีสารพิษจากยาฆ่าย่า
และทำให้เธอติดเชื้อในกระแสเลือด
อันนี้คือคุณรจนาบุญนิตอายุ เจ็ดสิบสอง ปีครับ เรื่องราวเป็นอย่าง
เธอเป็นชาวบ้านในอำเภอรัตนบุรีที่สุรินทร์
ก่อนนั้นเนี่ยเดือนตุลาคมนะเธอป่วยกระทันหัน
ติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยฤทธิ์ยาฆ่าย่า
แพทย์จากโรงพยาบาลรัตนบุรีปั๊มหัวใจยื้อชีวิตเธอไว้
ในขณะที่หัวใจเธอหยุดเต้นไปแล้วนะ
ที่โรงพยาบาลสุรินทร์ตั้งแต่ห้าตุลาคม

ไม่น่าเชื่อว่าจะมานั่งเปรย์แล้วเล่าให้กับนักข่าวฟัง
ตอนที่ฟังคุณยายรจนาเล่าต้องหนักแล้วใช่ไหมพี่น้ำแข

ตอนนั้นญาติยังบอกเลยญาติยังแพทย์บอกกับญาติญาติบอก

เพราะสารเคมีสะสมแล้วถ้าไปทำลายอวัยวะในร่างกายของคุณยายรจนาแล้ว

ฝันไป ฝันถึงพี่สาวก็คือนางบัวลินอายุแปดสิบสามปี
ฝันว่าพี่บัวลินเนี่ย เอาไม้มาตีเธอบอก
ให้ออกจากโรงพยาบาลไปให้กลับบ้านไปไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไป
เลี้ยงหลานที่บ้านไปเดี๋ยวพี่จะไปเอง
เพราะว่าพี่เนี่ยหมดเวรหมดกรรมแล้ว

นอกจากฝันเห็นพี่สาวแล้วนะ
คุณยายรจนายังฝันเห็นเมืองผีครับ
คนที่เพิ่งเสียชีวิตแล้วมีเงินทองที่ติดตัวไปด้วย
พวกผีทั้งหลายเนี่ยจะมาแย่งเอาไปหมดเลย
แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่ใส่ติดตัวไป

นี่คือเมืองผีในฝันของคุณยายรจนาครับ
ในฝันเนี่ยมีผีชาวบ้านมีญาติพี่น้องที่ตายไปก่อนหน้านี้แล้วมารับไปอยู่ที่วัดบ้านน้อยสนาม

แต่ตัวเธอไม่สามารถเดินข้ามต่อต้นยางขนาดใหญ่หน้าวัดไปได้
จังหวะนั้นมีพระสงฆ์รูปหนึ่งมาตีระคังสามครั้ง
ดังกล้องในหูของคุณยายรจนา
ซึ่งระคังใบนั้นเธอถวายเงินบริจาคเพื่อซื้อระคังเองเลย คืออันนี้
เป็นฝันของคุณยายรจนาทั้งนั้นครับ อ่า
ฮึบสะดุ้งตื่นขึ้นมา หลังจากนั้นอาการอาการดีขึ้นเลยอะอืม
ผ่านไปห้าวันก็คือสิบตุลาคม
หมอบอกคุณยายรจนากลับบ้านได้ครับ
โอ้โหแต่นี่ต้องบอกก่อนนะตอนที่ฝันนะที่บอกว่าฝันถึงพี่สาวพี่บัวลินที่มาตีตีแล้วไล่กลับบ้านใน ฝันนะ อ่า
ตอนนั้นคือพี่บัวลินก็ยังมีชีวิตอยู่ถูก ปะ อ๋อยัง มีชีวิตอยู่
วันรุ่งขึ้นสิบเอ็ดตุลาคม คุณยายรจนาทราบข่าวว่าพี่บัวลินพี่สาวของเธอล้มป่วยกระทันหัน
ถูกส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์ และเสียชีวิตครับ อืม
เสียชีวิตหลังจาก คุณยายรจนาออกจากโรงพยาบาลได้วันเดียว
พี่สาวก็บอกว่าเอาเขาไปแทน ไปแทนซะให้น้องอยู่
แต่ฉันนี่บ่ทันเมิดต้องมาสู่อีกอยู่ ให้น้องกลับไปซะเด้อพี่สิไปแทนยายจำได้

ระฆังที่ยายที่ทำบุญ
ยายก็เลยฝืนมาพี่สาวก็เลยเปลี่ยนไป
ยายออกมาวันจันทร์พี่สาวไปวันอังคาร

ลูกสาวก็คือนางวิเชียนเนี่ยเป็นลูกสาวของนางบัวลิน
เล่าให้ฟังว่าแม่บัวลินไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลยนะ
ยังเดินไปมาหาสู่กับคุณยายรจนาซึ่งเป็นน้องสาวเป็นประจำเลย
แต่จู่แม่บูลินก็น็อกหมดสติไป

พบว่าป่วยเส้นเลือดใหญ่ในสมองแตกเฉียบพลัน
เลือดออกในสมองมากและ เสียชีวิตในที่สุดครับคุณผู้ชมฮะ อืม ค่ะ
คุณยายบัวลินก็อายุแปดสิบสามแล้วเนาะ